คนสวยบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะนานนานทีเราจะได้เห็นลุคแบบว่า
มัมพลอยมาสวยสับนะช่วงหลังเขาปล่อยเซอร์ชิลหลังมานะ
มาตอนนี้ออกอีเวนต์ออร่าความสวยสะพรั่งฉ่ำมงเหมือนเดิมค่ะ
นี่แหละค่ะพลอยเชอร์มานะสาวสวยในวัยสามสิบเก้ากรัฐ
แล้วจะปีนี้ฟังไม่ผิดนะคะอีกปีเดียวเท่านั้นมัมพลอยจะเข้าหลักสี่แล้ว
แต่ว่าความสวยความเสียเนี่ยคงเส้นคงวาแล้วเจอกันรอบนี้ปั๊วปังกว่าเดิมคุณผู้ชมค่ะ
และใครที่คิดถึงผลงานการแสดงของมัมพลอยกลัวว่า
หลังจากประกาศพักงานละครจะไม่รับเล่นอีกหรือเปล่าไม่ต้องห่วง
ปีนี้พลอยเชอร์มานมาแน่คุณผู้ชม งานหนังเนี่ยจ่อคิวแล้วงานซีรีส์ก็รับแล้ว
มัมบอกว่าไม่สนับสนุนเรื่องนี้นะ
แล้วก็แบบใหม่แบบสับของพลอยเชอร์มานคุณผู้ชมค่ะ
ก็คือจะมีความสุขกับการแคสต์งานมาก
หลายคนบอกอุ๊ยดังระดับพลอยเชอร์มาย

ว่าเป็นนักแสดงมาแบบยี่สิบกว่าปีจะสามสิบปีแล้วเธอต้องแคสเหรอ

เพราะว่าใช่ว่าเราเก่งแล้วเราจะไปเหมาะสมกับบทนั้นหรือเปล่า
ไม่มั่นเลยถามโน้ตดิ
เหงื่อแตกมือสั่นจำบทไม่ได้ด้วย
ในการแคสต์เราก็รู้สึกว่ามันตื่นเต้น

คือเหมือนจะมั่นใจแต่แอบไม่มั่นใจมัน

งั้นเหงาจำบทไม่ได้บอกเขาเดี๋ยวขอพักแป๊บนึง

พร้อมเลยเพราะว่าเราพักมานานแล้วพอเติมพลังบวกมาเยอะอะ
แล้วพลอยรู้สึกว่าพลอยพร้อมที่จะกลับมาแบบ

เติมมานั่นก็คือความหวานของหวานใจหรือเปล่า
หวานใจรุ่นน้องน้องสาวคอดีนนั่นเองค่ะ
เห็นเงียบคนก็ลือหึงอยู่เหมือนกันว่า

ไม่จำเป็นจะต้องหวานลงโซเชียลนะจ๊ะ

ไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อความสุขของคนดูหรือคนอื่น
ถามว่ามีความสุขไหมพอมีความสุขมาก
เพราะว่ามันลงตัวมันสบาย
แล้วก็ไอ้การไม่คาดหวังนี่แหละมันเลยทำให้มีความสุข
ฉันก็เห็นคุณพลอยเชอร์มานกับน้องคอดีน

เขาก็มุ้งมิ้งกุ้งกิ้งกันดีนะตัวจริงสวยมากไม่ได้แต่งหน้าทั้งคู่นะแบบสบาย

รู้เลยว่าความสุขมันออกมาจากข้างในนะ
ไปพักผ่อนเยอะไปเที่ยวเยอะคนมันมีความสุขก็แบบนี้คุณผู้ชม